คุณผู้ชมครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
เสนอเรื่องเร่งด่วนให้กับรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาเร่งแก้ปัญหา
โดยชูปัญหาเรื่องของปากท้องของประชาชนเป็นเรื่องเร่งด่วนและเรื่องสำคัญที่สุดครับ
เข้าไปหารือร่วมกันกับคณะผู้บริหารของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
เพื่อร่วมรับฟังปัญหาและผลกระทบที่ภาคเอกชนได้รับ
จากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองภายในประเทศครับ
โดยนายเกรียงไกรเทียนนุกุลนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
กล่าวว่าช่วงที่ผ่านมามีความท้าทายเกิดขึ้นมากมายและคาดคณีไม่ได้
ทำภาคอุตสาหกรรมนั้นมีความเปราะบางเป็นอย่างมาก
ดังนั้นสิ่งที่อยากให้รัฐบาลใหม่จากการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น
คืออยากได้รัฐบาลที่มาช่วยเปลี่ยนแปลงประเทศไปด้วยกัน
ทำงานเป็นทีมเดียวกันทั้งรัฐบาลเอกชนและภาคประชาชน
โดยต้องการคนที่เก่งครับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ต้องมีวิสัยทัศน์
พร้อมจะรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ส่วนเรื่องเร่งด่วนที่ต้องการให้รัฐบาลใหม่ในการแก้ปัญหาอย่างเร็วที่สุด
คือต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นจากนักลงทุน

แก้ปัญหาปากท้องซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนี้
รวมทั้งต้องเร่งแก้ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูง
และลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนครับ
ส่วนเรื่องระยะยาวนั้นรัฐบาลต้องเร่งปรับโครงสร้างระบบเศรษฐกิจของประเทศ

ต้องเร่งแก้ไขและเขียนใหม่ขึ้นมา
เพื่อเป็นการช่วยผลักดันให้ภาคอุตสาหกรรมใหม่นั้นเกิดขึ้นได้ในอนาคต
ถ้าเกิดได้รัฐบาลใหม่และคนที่มีความรู้ความสามารถตามบริบทดังกล่าวที่ว่าไปนี้
ก็จะช่วยพลิกฟื้นประเทศจากวิกฤตที่กำลังเผชิญอยู่ได้
และจะเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ในระยะเวลาไม่เกินสามปีหลังจากนี้ครับ